ที่บ้านหนูอยู่กันทั้งหมดสามคนค่ะ
มีพ่อมีแม่มีหนูค่ะ
ฉันเป็นโรคไตระยะสุดท้ายค่ะ
ต้องขายบ้านมารักษาตัวเพราะว่า

สองพันกุ้งกิ๊งเป็นเด็กดีค่ะ

ถ้าเราร้องไห้เห็นนี่ไม่ได้เลย

ตอนที่เข้าโรงพยาบาลหนักทำอะไรไม่ได้เลย
แล้วลูกก็ต้องหยุดโรงเรียนไปเฝ้าแม่

ตอนนั้นแม่หนูก็ตายไปแล้วนะคะ
หมอบอกว่าแม่หนูตายไปแล้วนะ
แล้วจู่ๆอีกสามนาทีแม่หนูก็ฟื้นค่ะ

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จัก

และข้ามเพลงนี้ไปเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับ
แหมวันนี้ดีใจจริงกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ

เปิดมาเลยครับไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไป
แน่นอนครับร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต
ยังคงเป็นตอนพิเศษอยู่นะครับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตตอนนักสู้รุ่นจิ๋ว
ฉากใหม่เวทีใหญ่แต่ว่ากติกายังเหมือนเดิม

บอกได้เลยค่ะไม่ได้หมดไปกับการทำเวทีนะคะ
เงินยังอยู่ครบค่ะร้องได้ครบสิบเพลงหยิบไปเลยค่ะหนึ่งล้านบาท
เรื่องราวของนักสู้รุ่นจิ๋วคนที่จะมาต่อจากนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อยากให้คุณผู้ชมตั้งใจดูภาพเรื่องราวชีวิตของน้องให้ดี
เพราะว่าเข้มข้นตั้งแต่ภาพชีวิตเลยค่ะ

อยู่ชั้นป สี่ ค่ะ ที่บ้านหนูอยู่กันทั้งหมดสามคนค่ะ มีพ่อ มีแม่ มีหนูค่ะ แม่หนูชื่อเล่นชื่อกุ้งอายุ สี่สิบสี่ ปีค่ะ
กุ้งกิ๊งเป็นเด็กดีค่ะ ช่วยพ่อแม่
แล้วก็รู้จักประหยัดมัธยัสถ์ แล้วก็ขยันไปโรงเรียนที่สุด
รักแม่มากค่ะถ้าเราร้องไห้เห็นนี่ไม่ได้เลย
ต้องร้องฟูมฟายกลัวแม่จะตายอย่างเดียว
ฉันเป็นโรคไตระยะสุดท้ายค่ะ เริ่มต้นก็มาจากความดันสูง
ฉันเดินเดินอยู่เนี่ยแล้วก็ไปล้มเขาก็พาไปโรงพยาบาล
หมอก็วินิจฉัยว่าเป็นความดันสูงเฉียบพลันระดับสามร้อย
แต่เส้นสมองไม่แตกแต่มันไปลงไตทำให้ไตหยุดทำงานเฉียบพลันค่ะ
แล้วหมอบอกว่าระยะสุดท้ายเลยค่ะต้องขายบ้านมารักษาตัว
เพราะว่าฟอกเลือดครั้งหนึ่งกับครั้งละสองพันอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะสามครั้ง
ถ้าดีขึ้นหน่อยก็สองครั้งเป็นอยู่อย่างนี้มาประมาณเกือบปีค่ะ
ขายบ้านก็ยังไม่พอก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเขา
รวมก็น่าจะเหยียบแสนได้ค่ะ
ตอนนั้นฉันป่วยอย่างหนักเพี้ยนมากแล้วก็เห็นภาพซ้อน
จำใครไม่ได้เลยแม้กระทั่งลูกกับผัว
แล้วลูกมันเห็นก็เลยวิ่งไปบอกหมอ
บอกว่าหนูชื่อกุ้งกิ้งเป็นลูกแม่กุ้ง
อยากให้ไตแม่แม่จะได้หาย

เพราะว่าเรายังจำลูกไม่ได้ตอนนั้นน่ะ
รู้สึกท้อมากแล้วก็ไม่มีกำลังใจสู้
แต่พอมาวันหนึ่งนอนอยู่ที่โรงพยาบาล
นอนเห็นผัวกับลูกนอนแอบร้องไห้
ก็เลยแบบคิดในใจว่าต้องสู้
ทุกวันนี้ล้างไตวันละสี่ครั้งค่ะ

แม่หนูเป็นโรคไตวายมาห้าปีแล้วค่ะ
เป็นหนักสุดก็ขาก็จะบวมเหมือนขาช้างอะค่ะ
แล้วก็หน้าบวมตาบวมแบบนี้ค่ะ

บางทีแม่หนูก็จะน้ำท่วมปอดค่ะ
แม่หนูก็จะหายใจไม่ออกค่ะ
ปวดหัวปวดหัวมากค่ะ
ตอนนั้นแม่หนูก็ตายไปแล้วนะคะ
หมอบอกว่าแม่หนูตายไปแล้วนะ
แล้วจู่ๆอีกสามนาทีแม่หนูก็ฟื้นค่ะ
อันนี้คือแม่กุ้งของหนูค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ

ตอนที่เข้าโรงพยาบาลหนักทำอะไรไม่ได้เลย
แล้วลูกก็ต้องหยุดโรงเรียนไปเฝ้าแม่

บอกเขาเป็นเด็กดีมากเนี่ยเรียนก็ดีแล้วก็

ตอนปิดเทอมก็ไปช่วยขายของทุกวันในวันละห้าสิบบาท

อยู่บ้านก็กวาดบ้านถูบ้านล้างจานซักผ้าตากผ้า

ถ้าแม่ลุกขึ้นทำก็บอกแม่นั่งเดี๋ยวกิ้งทำเอง
เวลาไม่สบายนะคะ เก๋งอะเขาก็จะมาช่วย ดูแลทุกอย่าง
แล้วก็ ล้างไตเนี่ยเขาก็จะมาล้างให้
ขั้นตอนแรกก็แฝนน้ำยาค่ะ
แล้วก็ล้างมือค่ะแล้วก็ปิดจมูกค่ะ
ขั้นที่สองก็เปิดกรอกค่ะ
แล้วก็ดึงจุกออกมาแล้วก็มาหมุนใส่ค่ะ

ขั้นตอนที่สามก็ปล่อยน้ำยาให้มันไหลออกมาค่ะ
ขั้นตอนที่สี่ก็คือหมุนก๊อกค่ะ
แล้วก็ให้น้ำยามันลงมาใส่ท้องค่ะ
ขั้นตอนที่ห้าก็หมุนก๊อกให้มันไม่ไหลแล้วค่ะ

ไม่ต้องไม่ต้องให้แม่ทำเองเดี๋ยวแม่เหนื่อยค่ะ
พ่อของหนูชื่อบอยค่ะ อายุ สี่สิบเอ็ด ปี
พ่อเป็นคนทำงานหนักมากค่ะ
ทุกวันนี้ผมทำงานทั้งสองที่
ตอนกลางวันผมทำงานโรงงานบรรจุก๊าซลงถัง
ตกเย็นหลังเลิกงานก็ต้องไปหางานเล่นดนตรี
หารายได้เสริมกว่าจะถึงบ้านก็ตีหนึ่งกว่า
ตื่นหกโมงเช้าต้องไปทำงานต่อ
สาเหตุที่ผมทำงานหนักเพราะว่าผมประสบปัญหา
ภรรยาป่วยต้องไปยืมหนี้ยืมสิน
เงินนอกระบบทุกวันนี้ต้องทำงานให้หนักขึ้น
เพื่อเอาเงินมาใช้หนี้ใช้สินที่เรายืมเขามา
ไม่ท้อครับเพราะมีลูกเป็นกำลังใจครับ
ลูกเป็นหัวแก้วหัวแหวนที่ทำให้ผมมีกำลังที่จะสู้ชีวิต
ทำมาหากินโดยที่ไม่ท้อไม่ถอย
ต่อให้ผมลำบากขนาดไหนผมก็ต้องทำเพื่อครอบครัวครับ
พ่อก็เอาเงินมาเลี้ยงครอบครัวแบบว่า
ให้หนูเรียนให้จบอะค่ะหนูรักพ่อค่ะ
หนูจะตั้งใจเรียนให้พ่อค่ะ
ทำตามความฝันของลูกให้ดีที่สุด

เพื่อให้ลูกประสบความสำเร็จอยู่ในอนาคตข้างหน้าครับ
หนูอยากได้เงินมาให้แม่ ใช้หนี้ค่ะ
เพราะแม่ยืมเขามารักษาตัว
ที่เหลือหนูก็จะเก็บไว้ในธนาคารยามจำเป็นค่ะ
ถ้าวันไหนแม่ไม่อยู่หนูก็ต้องเรียนเก่งแล้วจะได้จบสูง
จะได้สบายรู้ป่ะลูกจะได้เอาตัวรอดได้

หนูรักแม่ที่สุดนะคะ
หนูจะเรียนจบให้แม่เป็นหมอค่ะ
หนูจะสัญญาคำพูดของหนูค่ะ

กุ้งกิ๊งหนูน้อยผู้ไม่เคยหมดหวัง
ขอสู้สุดพลังเพื่อไตของแม่ครับ

ขอต้อนรับด้วยนะครับคุณพ่อบอยแล้วก็คุณแม่กุ้ง

ปีนี้กุ้งกิ๊งอายุเท่าไหร่

ปีงั้นก็หมายความว่าตอนนั้นกุ้งกิ๊งสี่ขวบ

ก่อนจะไปถึงคุณแม่ถามกุ้งกิ้งก่อนว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร
โตขึ้นหนูอยากเป็นหมอให้พ่อกับแม่ค่ะ

พ่อแม่ป่วยเป็นโรคไตค่ะ
พ่อก็ต้องทำงานหนักต้องเลี้ยงดูหนูกับแม่ค่ะ
ตอนนี้ที่บ้านคือมีคุณพ่อทำงานคนเดียว

เห็นคุณพ่อเป็นแบบนั้นแล้วคุณพ่อเคยบ่นว่าเหนื่อยไหมลูก

อยากเป็นหมอต้องตั้งใจอ่านหนังสือต้องตั้งใจเรียน

ป สามหนูก็ได้เกรด สามจุดเก้าห้า ค่ะ

ก็ขอให้หนูตั้งใจเรียนแล้วก็ขอให้หนูได้เป็นคุณหมออย่างที่หนูตั้งใจไว้นะลูก
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหนูเองก็กำลังฝึกเป็นพยาบาลตัวน้อยให้กับคุณแม่อยู่ใช่ไหม

ล้างไตค่ะ แล้วก็ตัดน้ำยา ล้างจาน ถูบ้านกวาดบ้าน ซักผ้าตากผ้าค่ะ
ทีนี้พี่เป๊กถามหน่อยว่าวันหนึ่งคุณแม่ต้องล้างไตกี่ครั้ง

เวลาตอนเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน
ก่อนนอนแล้วถ้าเกิดวันไหนกุ้งกิ้งไปเรียนหนังสือล่ะ

ทำเองนานไหมครั้งหนึ่งทำใช้เวลาเท่าไหร่

โอ้โหแล้วทำวันหนึ่งสี่ครั้ง

ถ้าไปโดนก๊อกมันก็จะติดเชื้อค่ะ
ตอนที่ทราบว่าเป็นโรคไตเนี่ยตอนนั้นเป็นขั้นที่เท่าไหร่แล้วคะ
ผมไปฟังกับหมอเขาบอกระยะห้าเลย
ผมบอกมันเป็นไปได้ยังไง เค็มก็ไม่ได้กิน
แล้วอารมณ์ตรงนั้นคือผมก็ยังไม่เชื่อ

คือไม่มีอาการเตือนบ่งมาก่อนเลย
ก็คือวูบที่ขายของตาบวม
แล้วก็เขาซุดก็พาไปส่งโรงพยาบาล
หมอบอกว่า เป็นโรคความดันสูงนะ

แต่ถ้า๑๕๐เนี่ยโอ้นี่ละอันตรายมากแล้วแต่ของคุณกุ้งนี่สามร้อย
ก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมด ก็ต้องออกเองหมดเลย
ช่วงแรกที่ผม ขายบ้านเพื่อมา รักษาเขาเนี่ย

แต่ผมบอกเขาเสมอนะว่า ไม่ต้องกลัวโรคหรอก
ให้โลกมันเป็นชื่อเฉย ไม่ต้องให้มันเข้าตัวเรา
เราอยู่มาได้ห้าปีอยู่อีกห้าสิบปีก็อยู่ได้
กุ้งนอกจากจะมีลูกที่น่ารักนะคะยังมีสามีที่ประเสริฐอีกด้วย

ถ้ามองกันผิวเผินนะ พี่กุ้งไม่ได้เหมือนคนป่วยเลยพี่
พี่ดูแลพี่ดีมากค่ะแล้วพี่ก็มีกำลังใจที่ดีมาก
ตอนนี้มีกำลังใจเต็มร้อยเลยค่ะช่วงแรกแรกแบบสุดมากค่ะ
ไม่เป็นแบบนี้นะคะตัวดำอย่างกระถ่านเลยค่ะ
แล้วก็เหมือนกระดูกอะค่ะกระดูกเดินได้ค่ะ
แล้วใจล่ะคะณตอนที่เป็นแรกแรกพี่กุ้ง ใจ เราเป็นยัง ไง ตอนเป็น แรกๆก็คือ แบบ
เราก็ไม่เคยป่วยขนาดเนี้ยก็คือไม่อยากจะสู้อยากจะตายอย่างเดียวอะค่ะ
ช่วงที่สามีต้องขายบ้านล่ะคะพี่กุ้ง
ก็คือสงสารเขาอะค่ะเพราะเขาทำคนเดียว
ก็เลยมีกำลังใจสู้เพราะว่าเขาให้กำลังใจทุกวัน
กลับมาจากทำงานเขาก็จะมาบอกว่าเราต้องสู้
บางวันไม่มีตังค์จะกินนะก็ เขาคนอดแทนเขาก็ไม่บอก
กุ้งกิ๊ง คุณพ่อน่ารักมาก ค่ะ ค่ะ
คุณแม่ก็น่ารักมาก คุณกิ๊กพูดให้กำลังใจคุณพ่อหน่อย
พ่อสู้ๆนะหนูรักพ่อนะคะ ไม่ต้องร้องลูกพ่อสู้
แม่ก็สู้ลูก กุ้งกิ๊งพูดให้กำลังใจแม่ด้วย

แม่อย่าเพิ่งไปจากหนูนะหนูอยากให้แม่หายเร็ว
วิ่งไปกอดพ่อกับแม่ทีนึงไป

พี่กุ้งค่ะ สามีดีจังเลย
มีอะไรอยากบอกกับสามีไหมคะ?

โลคือเป็นเพื่อนแล้วทุกวันเนี่ยคิดว่าเป็นเพื่อนเลยค่ะ
พี่บอยมีอะไรอยากบอกภรรยาไหมคะ?

ถ้าเรากลัวเนี่ยก็ต้องกลัวตลอด

ไปดูกันมันก็ต้องไปด้วยกันให้ได้

ก็ทุกคน ก็ต่างอยู่เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกัน
ค่ะเห็นความเหน็ดเหนื่อยของหัวหน้าครอบครัว
แต่ก็เห็นความสู้ของหัวหน้าครอบครัวเช่นเดียวกัน
แต่วันนี้อยากให้พี่บอยนั่งพัก

มีคนเขาอยากจะต่อสู้

นั่นคือสาวน้อยคนนี้ค่ะ

ที่โรงเรียนประกอบราชบำรุงค่ะ หนึ่งค่ะ แล้วได้ที่ โอ้โหได้ที่หนึ่ง จากนั้น
เลยมานี่เลย ค่ะ พอแข่งชนะแล้วไปบอกคุณพ่อว่าไง บอกว่าพ่อหนูจะไปออกรายการร้องได้ให้ล้านนะคะ ได้
เดี๋ยวพ่อพาไป จริงต้องฝึกซ้อมทุกวันค่ะ
ทำไมกุ้งกิ้งถึงอยากมาออกรายการร้องได้ให้ล้านคะ หนูก็อยากให้พ่อรู้กับแม่ค่ะว่าหนูสู้เพื่อแม่กับพ่อได้ค่ะ เอาล่ะวันนี้ ต้องให้เขาคนนี้ค่ะเป็นหัวหน้าครอบครัว
ครับ นะคะพร้อมไหม แต่ก่อนจะร้องเดี๋ยวคุณป่านุ่มจะถามกุ้งกิ๊งว่ากุ้งกิ๊งอยากได้เงินไปสู้ชีวิตเท่าไหร่ กุ้งกิ๊งบอกป่าหนุ่มนะคะคนดี พร้อมค่ะ ค่ะ และวันนี้นักสู้รุ่นจิ๋วของเรานะครับน้องกุ้งกิ๊งมารายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง

ไหนลองแจกแจงมาสิคะว่าเงินหกหมื่นบาทจะเอาไปทำอะไรบ้าง
จะเอาให้แม่ใช้หนี้ให้หมดค่ะแล้วก็มารักษาตัวแม่ค่ะ
แล้วก็ที่เหลือหนูก็จะเก็บไว้ธนาคารค่ะ
ไว้ตอนแม่ป่วยหนูก็จะเอามาใช้ให้แม่ค่ะ

หกหมื่นร้องแค่สี่เพลงมีตัวช่วยให้ตั้งสามตัวช่วยตลอดทั้งการแข่งขันนะครับ
มาถึงเพลงแรกกันก่อนเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ
เพลงที่หนึ่งครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่หนึ่ง มาได้เลยครับ

เสียงร้องจะเป็นอย่างไรแต่ต้องถามก่อนนะครับ

สำหรับเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ

เลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

น้ำเสียงมั่นใจมาก

เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่หนึ่งเพลงมาครับ
สู้ค่ะ
เมื่อสุริยนต์ยำสนธยา
หมู่นกกาก็บินมาเมื่อสู่รัง
ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนาเสียจัง
ป่านชะนี้คงคอยหวัง
เมื่อไรจะกลับบ้าน

เมื่ออยู่เมืองกรุงใจก็มุ่ง
แต่อยากจะดัง
ด้วยความหวังอยากจะเป็นดารา
ลำบากลำบลก็จะทนก้มหน้า
ก่อนจะจากบ้านมาเพื่อนมันว่า
ให้อาย
ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่า
ให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้อง
ให้เขาลวงมันเจ็บในสวงไม่ห
ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป
ทุกวันคืนนอนร้องไห้
อีกเมื่อไรจะโชคดี
เมื่อสุริยนต์ยา
มสนธยา
จะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรามี
จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่
นักร้องบ้านนอกคนนี้
จะกล่อมน้องพี่
แฟนเพลง ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต